พาไปกินหมูปิ้งไก่ปิ้งร้านนี้กันหน่อยร้านนี้ไม่ได้พิเศษแค่ว่าอร่อยเท่านั้นนะ
แต่คนขายยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราด้วยคุณลุงท่านนี้นะคะคือคุณลุงนำโชค
มีแค่แขนเดียวแต่ ก็สู้ชีวิตไปติดตามเรื่องราวของคุณลุงนำโชคเลยค่ะ อืม ไอ้แขนด้วนไอ้แขนด้วนผมก็รับสภาพตัวเองอะคือยอมรับสภาพตัวเอง จบป หก มามาทำงานก่อสร้างทางก่อสร้างเสร็จก็พี่ชายทำงานอยู่สมุทร

ให้ลุงกับครอบครัวลุงน่ะพอมีอยู่มีกินเมื่อก่อนลุงลำบากเคยอยู่สลามมาก่อนนะเขาก็พาไปอยู่สมุทรปราการไปทำงานลงเหล็กแทนพี่ชายพี่ชายมาบวชบวช
ใช้เสร็จก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมพอทำงานเหมือนเดิมเสร็จกลับมาก็โดนเครื่องจักร คุณลุงจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ไหมครับ เหตุการณ์วันนั้นก็ลุงทำงานอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ว่าเครื่องจากโรงงานมันเสีย

พอตื่นมาจากเหตุการณ์นั้นนะตัวเบาวิวเลย

คุณลุงเคยไปสมัครงานที่อื่นไปอะไรอย่างนี้

แต่ว่ามีมือเดียวมันจะทำอะไรได้เขาก็เลยไม่รับ

ท้อเลยอย่าเครียดเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหจังว่านะ

เราโดนคนรอบข้างดูถูกยังไงบ้างครับ?

คนแขนด้วนคนแขนขาดไม่ถือเด็กนะ
แต่ว่าผู้ใหญ่ผมก็เครื่องหน่อยแหละแต่ว่าก็ไม่ว่าอะไร

ผมก็รับสภาพตัวเองคือยอมรับสภาพตัวเอง
เราเคยคิดว่าจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้
มีครับค่าจะฆ่าตัวตายบางทีบางครั้งนี่

แต่ว่าคิดอยากจะฆ่าตัวตายแต่คิดไปคิดมาโอ้โห
แม่กว่าจะเลี้ยงเรามามีเท่าไหร่ก็หากว่าลูกไม่ได้กิน
ก็เลยสู้ต่อไปแล้วก็มองดูคนที่ไม่มีมือไม่มีแขนใช่ไหมครับ
เดินไม่ได้ตาบอดเขายังสู้ชีวิต
แต่เรานี่เดินได้อย่างน้อยมีมือหนึ่งก็ยังทำงานได้

ตอนที่เจอกับคุณลุงครั้งแรกนี่เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
สงสารแต่เขาก็เป็นคนขยัน
เห็นเขาขยันแล้วก็ทำงานเก่ง

เขาก็บอกว่าเหมือนจะอยู่กันได้ไหม

ตอนนั้นเรารู้สึกไงพอคุณลุงมาขอเป็นแฟน

อย่างคุณลุงเขาเขาเคยมาบ่นกับคุณแม่ไหม
เหนื่อยจังหรือแบบท้อหรืออะไร

เดี๋ยวไปทำเองบอกเขาเขาก็นอน
พอนอนพักหายเหนื่อยแล้วก็พากันไป

ทำต่อ เรามาเริ่มขายหมูปิ้งได้ยังไง

ขายอยู่กับแม่มั่งช่วยป้าขายช่วยแม่ขาย
พอดีแต่งงานเสร็จเขาก็มีแฟนก็เลยมาอยู่กับแฟน
แฟนมาช่วยทำก็เลยขายกันแล้วก็เลี้ยงลูกไป

เชื่อไหมลุงขายของมีแต่เงินลงทุน

ออกไปขายของเชื่อไหมไปตั้งร้านมีแต่ตัวไป
ถ้าเกิดไม่ได้ขายของก็ไม่ได้ยังจะไม่ได้กินข้าว

ก็สู้ไม่ถอยท้อแต่ไม่ถอย
หยุดท้อหยุดนอนหยุดพักหยุดคิดหยุดตั้งหลัก

กับแฟนแฟนก็ให้กำลังใจต้องสู้นะพี่ท้อ
แล้วอย่างตอนนี้นี่ที่ร้านนี้นอกจากหมูปิ้งแล้วมีอะไรบ้าง ตูดไก่ปีกไก่ตับไก่สะโพกหมูกับข้าวเหนียว

ทุกวันนี้ครับ เราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
สู้เพื่อลูกสู้เพื่อเมียสู้เพื่อตัวเอง

ที่ว่าไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปให้ใครเดือดร้อนนะ